คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะแม่โวยฉีดวัคซีนทำลูกตาบอด
ตอนนี้คุณแม่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมขอให้มีการตรวจสอบ
เพราะว่าลูกชายฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สอง
ปรากฏหลังจากนั้นมีอาการตาพร่ามัวนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้นะฮะนายสกุลเชษอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่มีอาการนะคือตาพร่าหลังฉีดวัคซีน

คุณแม่เรียกร้องกับศูนย์ดำรงธรรม
เรียกร้องจากทุกฝ่ายเลย
บอกว่าลูกชายได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสอง
จนเกิดผลกระทบทำให้ตาพร่ามัว
และพอไปตรวจนะคุณระบบจอตามีเลือดออกมีวุ้นตาเกิดขึ้น
ทำให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติแล้ว
นายสกุลเชษอายุสี่สิบสองปีนะจริงก็มีโรคประจำตัวเหมือนกัน
ก็คือเบาหวานความดันแล้วก็ฟอกไตที่โรงพยาบาลยะโสธรนะฮะ
แต่ทีนี้เขาไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองคุณ
เข็มที่สองเนี่ยช่วง เจ็ด มีนาคมใช่ไหม ปี หกห้า นี่เองนะครับ
แล้วปรากฏว่าทำให้เกิดอาการอะไรต่างอาณาเนี่ยนะฮะ
แล้วทีนี้ขออภัยคุณผู้ชมตั้งแต่ สิบเก้า มกราคมปี หกห้า
แล้วก็เกิดอาการต่างนานาคือตาเริ่มพร่าตาเริ่มมัว

จริงลูกชายเป็นช่างภาพช่างตัดต่อนะคุณนะ
ต้องใช้สายตาแต่ ทีนี้โอ้โหใช้สายตาไม่ได้เลยมันกระทบแน่นอนใช่
ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็เลยไปร้องหลายที่แล้ว
กระทั่งมาร้องที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะโสธร
ซึ่งล่าสุดทางด้านนายแพทย์ธีรพงศ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุข

ก็ร่วมกันแถลงข่าวถึงกรณีนี้แล้วนะ

แล้วก็ทางสสจจังหวัดไม่ได้ทอดทิ้งเคสนี้
และพยายามที่จะดูแลเคสนี้ให้ได้มากที่สุด
พยายามที่จะตรวจสอบว่าเคสนี้มาจากการฉีดวัคซีนหรือไม่
จนทำให้เกิดอาการข้างเคียงหรืออาการที่มีผลกระทบแบบนี้นะฮะ
ส่วนผู้เป็นแม่เนี่ยคุณนะผู้เป็นแม่พูดกลางที่ประชุมตรงนี้เลย
บอกว่าสิ่งที่ต้องการคืออยากให้มีการรักษาให้ดวงตาของลูกชาย
กลับมามองเห็นคือเห็นสักนิดก็ยังดี
หรือว่ายืดอายุการมองเห็นไปอีกก็น่าจะดี
แต่นี่ทำไมทุกฝ่ายเงียบไปหมดเลย
ยังไม่รับคำตอบเลยว่าลูกชายมีอาการข้างเคียงแบบนี้
เพราะวัคซีนหรือไม่
ฟังช่วงที่คุณแม่เป็นคนพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
พร้อมด้วยภูมิในการโรงพยาบาลยะโสธรนะฮะ
ก็บอกว่าจะรับปากนะในการช่วยเหลือดูแลอย่างดีนะฮะ
และต้องมีการเก็บประวัติการรักษาผู้ป่วยตามโรงพยาบาลต่างๆ
เรื่องเสนอคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วฮะว่าอาการตาพร่ามัว
จนกระทั่งเกือบบอดเกือบมองไม่เห็นเนี่ย
เกิดจากการฉีดวัคซีนหรือว่าอาการข้างเคียงจากไฟเซอร์หรือไม่
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะคือมีความคืบหน้า
เพราะว่าวันนี้ทางนายสุกุลเชษก็ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลยะโสธรด้วย
แล้วพอไปถึงเนี่ยคุณก็ไปคุยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน
แล้วก็จะมีแนวทางไหนในการรักษาเกี่ยวกับตาไหม

แล้วเขาบอกว่าคือวุ้นที่ตามันมีเลือดออก
ว่าจะทำยังไงให้สามารถมองเห็นได้ได้มากขึ้นไหม
อันนี้ก็ต้องไปปรึกษากับทางคุณหมออีกทีนึงนะคะ
ว่าจะมีแนวทางมีวิธีการในการรักษายังไงได้บ้าง

ธันวาคมปีหกสี่ฉีดเข็มแรกก็ยังไม่เป็นอะไรนะ
พอเข็มที่สองไปฉีด สิบเก้า มกราคมปี หกห้า
หลังจากนั้นลูกชายเริ่มตาแบบพร่า
พร่ามาเรื่อยจนเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะฮะ

คุณแม่บอกว่าไม่รู้จะไปพึ่งใครเหมือนกัน
ขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายของเธอด้วย

ต้องไปฟอกไตเป็นประจำอีกต่างหากนะฮะ